นี่คือตอนที่กู้ภัยไปเจอนะคะก็ต้องช่วยกันนะคะนำร่างผู้เสียชีวิตออกจากรถกระบะคันนี้ค่ะ

เกิดอุบัติเหตุตกไปอยู่ในคูน้ำข้างถนนหน้าปั๊มน้ำมันถนนสายสามค่ะ

คนติดอยู่ข้างในแล้วก็ห่างกันจากนี้เนี่ยประมาณสี่สิบเมตร
เสาไฟส่องสว่างปากทางเข้าปั๊มน้ำมันถูกชน

ไกลจากตรงนี้ไปประมาณสี่สิบเมตรเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

ก็ช่วยกันงัดซากรถนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้
ทราบชื่อว่าคือนายบันเลงเกียรติไกรวันสิริอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นชาวอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะ
แล้วก็เก็บทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตไว้โทรศัพท์แจ้งญาติ

เด็กปั๊มบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาได้ยินเสียง
รถชนเสาไฟฟ้าเสียงดังเลยค่ะ
แล้วก็ตกลงมาชนกับขอบทางเข้าปั๊มน้ำมัน
แล้วเสาไฟฟ้าก็ลอยไปตกไกลจากทางเข้าปั๊มอีกคือต่างฝ่ายต่างลอย
รถยนต์คันนี้ขับมาจากอำเภอเขาสมิงมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองตราดค่ะ
ก็คาดว่ารถคันนี้น่าจะขับมาด้วยความเร็วแล้วเสียหลักตกถนนนะคะ
เพราะว่าก่อนถึงปั๊มเนี่ยมันจะเป็นทางโค้ง
ก็อาจจะทำให้รถเสียหลักชนเสาไฟฟ้าต้นนี้
ตำรวจก็จะสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ
นี่ค่ะสภาพตรงที่เกิดเหตุนะคะ
ชนเสียหลักแล้วก็ตกลง ไปใน คูน้ำค่ะค่อน ข้างหนักพอสมควรฮะ